คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูนาทีชีวิตของผู้หญิงคนนึงกันหน่อยนะคะ
เธอป่วยเป็นโรคลมชักแล้วอยู่เนี่ยเธอเกิดอาการกำเริบ
ล้มลงไปชักเกร็งอยู่กับพื้นนะคะ
แล้วเคราะห์ร้ายก็คือว่าณตรงนั้นไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่คนเดียว

แล้วก็ไม่สามารถที่จะตะโกนร้องขอให้ใครช่วยได้ด้วย
แต่มีสองตัวที่วิ่งมาช่วยเธอจนทำให้เธอรอดชีวิต
คุณผู้ชมลองดูคลิปนี้ค่ะผู้หญิงคนทางขวาเนี่ยค่ะ
เหมือนเธอยืนมองอะไรสักอย่างแล้วนี่ดูนะคะเธอยืนมองอะไรสักอย่างข้างบน
แล้วเนี่ยค่ะอาการเธอเกิดกำเริบแล้วเธอลงไปชักค้างแบบนี้เลยอะ
คือขาเขออะไรคือมันค้างไปเลยจริงนะคะ
เห็นไหมคะว่ามีใครอยู่ตรงนั้นสองตัว

ไฟเซอร์กับเอ็กซ์ตราเป็นหมาพันลาบราดอร์นะคะ
ลงไปนอนชักแน่นิ่งอยู่ที่พื้นมันวิ่งไล่หา
จนคนได้ยินเสียงว่าเอ๊ะทำไมหมามันเห่าแปลกเห่าไม่หยุดเลย
แล้วมาดูอะค่ะเธอรอดนะคะ หมาสองตัวนี้ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ค่ะโอ้
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งโพสต์คลิปนี้เอาไว้บอกเลยว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
โดยผู้หญิงในคลิปคือลูกน้องของเธอเองหน้ามืดล้มชักเกร็ง
คือผู้หญิงคนที่ประสบเหตุเนี่ยเธออายุสี่สิบห้าปี
ประสบอุบัติเหตุแล้วเธอก็ป่วยด้วยโรคชักเกร็งแบบนี้มาหนึ่งปีแล้ว
คือต้องกินยาอยู่ตลอดเลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหนึ่งพฤศจิกายนสี่โมงเย็น
กำลังเดินทำความสะอาดอยู่ดีหน้ามืดแล้วก็ล้มลงไปค่ะ
อย่างที่บอกมีแค่ไฟเซอร์และเอ็กซ์ตราเท่านั้นที่เห็นเหตุการณ์
มันฉลาดจริงนะคุณผู้ชมมันเห่าไม่หยุดเลย
เห่านานติดต่อกันประมาณห้าถึงสิบนาทีจนคนที่เขาได้ยินเสียงหมาเห่าอะ
อดรนทนไม่ได้ว่าเออเห่าอะไรกันนักหนาล่ะพวกเอง
เดินมาเท่านั้นแหละเฮ้ย เห็นลูกน้องล้มไปนอนฟุบ
ไม่ได้สติอยู่กับพื้นก็เลยรีบประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็เรียกรถพยาบาลมารับทันเวลา เธอบอกเลยว่า
เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยยกความดีความชอบให้หมาสองตัวนี้เลย
เพราะถ้ามันเห็นแต่ไม่เห่าเธอไม่รอดนะคะ
ตายแน่แน่ค่ะแล้วก็เคราะห์ดีด้วยที่
ถ้าเกิดมันอยู่ในกรงหรือว่าแบบไม่ได้ถูกโซ่ล่ามไว้อะ
นี่มันคือมันถูกโซ่ล่ามไว้นะมันก็เลยทำได้แค่เห่า
แต่ถ้าไม่ถูกโซ่ล่ามไว้เนี่ยนะมันคงวิ่งไปหาคนมาช่วยแล้วอะ
เออเขาบอกว่าเลี้ยงหมาเนี่ยหมานี่แหละคือเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์จริงนะคะ

ซึ่งเธอบอกว่าตอนนี้ลูกน้องคนนี้ปลอดภัยถึงมือหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ
เราก็ได้ไปคุยกับคุณศิลาพันธ์เจ้าของหมาสองตัวนี้นะคะ
เขาก็บอกเลยว่าอย่างที่บอกไปว่าลูกน้องอะ
เขาประสบอุบัติเหตุแล้วก็ป่วยชักเกร็งแบบนี้

วันนั้นเนี่ยหน้ามืดแล้วก็ลงไปเลย

มันอาจจะมีเห่าแบบเห่ารำคาญเห่าเฉย

เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรผิดปกติแน่

ก็รีบตะโกนเรียกลูกน้องที่นอนฟุบอยู่กับพื้น
ได้สติแต่ยังเบลออยู่อะไรแบบนี้นะคะ

สามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่มา
เรียกรถพยาบาลมาจนส่งถึงมือหมอได้อย่างปลอดภัยจริงค่ะ

ยกความดีความชอบให้ไฟเซอร์กับเอ็กซ์ตราจริงเลยนะ
คือเราต้องหมั่นตรวจเช็คสุขภาพของเราอยู่เรื่อยนะฮะ
อะลองฟังเจ้าของหมาหน่อยนะฮะ
ล้มไปสักพักนึงพอเรามาย้อนกล้องดู

แล้วก็ชักเขาก็ชักชักชัก

แต่ทีนี้เขาผูกโซ่เขาก็เลยเข้าไปช่วยไม่ได้
เขาก็เห่ามองซ้ายมองขวาเพราะว่าติดกับบ้านของน้องชายพอดี
เขาจะหาคนช่วยซึ่งปกติเราจะไม่ค่อยอยู่หลังบ้านกัน
เราก็เลยเดินมาดูว่าเอ๊ะทำไมหมาเห่าเสียงแปลกอะไรอย่างนี้
เดินมาดูปั๊บเขาก็เห็นเขาล้มอยู่ตรงหน้ากงแล้ว
นี่ก็นั่งเฝ้าแล้วก็เห่าแล้วก็มองซ้ายมองขวาหาคนช่วย
ทีนี้เขาผูกโซ่แต่ถ้าไม่ผูกเขาน่าจะวิ่งเพราะสัญชาติยานของลาบาดอร์
เขาจะเข้าช่วยเลย ก็พอดีมาเห็นเขา ก็ให้น้องชายวิ่งเข้ามา
ถ้าคือถ้าไม่ได้ยินเสียงสองตัวนี้ไม่มีใครเดินออกมาอยู่แล้ว
เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเราก็ไม่ค่อยเดินออกเพราะว่าหน้าร้านเรามีลูกค้าตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
คือหลายคนเนี่ยจริงต้องอาจจะรู้จักหมาพันธุ์ลาบราดอร์ดีเพราะว่าก็เป็นหมาพันธุ์ยอดฮิตเหมือนกันเนาะ
นอกจากโกเดนก็มีลาบราดอร์นี่แหละที่คนชอบเลี้ยงกันนะคะ
คือเจ้าของเขาบอกว่าจริงตอนแรกไม่ได้อยากเอาพันธุ์ลาบราดอร์มาเลี้ยงเลยเพราะว่าเขามีลูกเล็ก
แล้วก็เคยดูข่าวว่าบางทีหมาตัวใหญ่บางพันมันดุก็กลัว
กลัวมันจะแบบเกิดมาฟัดลูกทำร้ายเด็กทำร้ายคนแก่อะไรยังไง
แต่เขาก็ไปศึกษาค่ะว่าจริงแล้วเนี่ยลาบราดอร์เนี่ยเป็นหมาที่แบบรักเด็กรักคนแก่อยู่กับคนได้
ก็เลยอะงั้นก็เอามาเลี้ยงละกันเอามาสองตัวเลยให้อยู่เป็นเพื่อนลูกด้วยแล้วก็เฝ้าบ้านด้วย
เขาบอกว่าแม่ตัดสินใจไม่ผิดจริง นะ
เลี้ยงไม่เสียข้าวสุกฮะแบบนี้ได้ช่วยชีวิตคนด้วยนะครับ